รักษาโรคแล้วเขามาในงานอะไรรู้ไหม
มายืนตรงต่อหน้าท่านผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อันนี้ทำ อะไรคะไม่ได้โดน สั่งวิดพื้นใช่ไหม โอ้โฮเออ เออ
อันนี้มารายงานตัวแบบหนึ่งต่อหนึ่ง
แล้วดูท่าสิคือไอ้แมงมุมเขาก็ต้องอยู่ในท่าเตรียมพร้อมนะ
คุณผู้ชมใครไปเที่ยวงานลังสาดลองกองหวาน
แล้วก็โอท็อปอุตรดิษฐ์จะอุ่นใจเลยแหละ
เพราะว่ามีเหล่าอเวนเจอร์เป็นคุณไม่อุ่นใจเหรอ

ซึ่งคือเขาให้ตำรวจแต่งตัวเป็นเหล่าอเวนเจอร์
แล้วมีอาวุธครบมือเลยนะมาคอยดูแลความปลอดภัยในงาน

ใช่ เด็กๆเห็นแบบนี้มาขอถ่ายรูปกันเพียบเลยค่ะ อืม
บอกว่ามัน ดูมันดูอบอุ่น นี่
มันดูอบอุ่นมากกว่าใส่ชุดตำรวจอีก

ตำรวจจริงก็มีใส่เครื่องแบบเต็มยศก็มี
ไม่ดิฉันห่วงใยตรงที่ว่าเกิดสมมติมันเกิดเหตุด่วนเหตุฉุกเฉิน
ตรงไหนใส่ปืนตรงไหนใส่กุญแจมือมันจะหยิบอาวุธได้ทันไหม